ดูคลิปเหตุการณ์ที่มีรถยนต์คันหนึ่งนะฮะเป็นรถเบนท์สีดำ
ไม่ยอมหลีกทางให้กับรถฉุกเฉินของโรงพยาบาล
บนทางด่วนด้วยนะครับเขาเอามาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะฮะ
ความยาวของคลิปเนี่ยนาทีกว่านะครับ
ปรากฏว่ารถคันนี้เนี่ยขับอยู่แล้วก็ไม่ยอมหลีกทาง
นำซ้ำยังเปิดกระจก แล้วก็ชูสัญลักษณ์นิ้วกลางให้อีก อืม
ท่านดูเนี่ยฮะ แล้วเดี๋ยวดูจังหวะหนึ่งนะ
อ่าที่ทำเหมือนจะจะหลีกให้อะ แต่แฟบหนึ่งเมื่อกี้ อ่า
คือชูเปิดกระจกแล้วชูสัญลักษณ์นิ้วกลางแหละ ค่ะ
แล้วก็ไปนู่นฮะ อ่าเดี๋ยวดูนะเราจะพยายามหยุดภาพตรงที่
เขาชูสัญลักษณ์นิ้วกลางนี่เห็นไหมอืม
จังหวะจะเบี่ยงให้อะเนี่ยแล้วเบี่ยงดีดีไม่ได้เหรอ
นี่ครับ เหตุการณ์นี้นะครับเจ้าของคลิปบอกว่าเกิดขึ้นเมื่อเก้าพฤศจิกายนนะครับ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปตามความคืบหน้าคดีนี้เนี่ยอ่า
เรื่องนี้นะครับโรงพยาบาลพญาไทยศรีราชาที่ตำบลศรีราชา
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีตอนนั้น เขาได้อ่า
พาญาติผู้ป่วยนะนั่งมาในรถพยาบาลซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้
เราได้พบนะมีผู้ป่วยอยู่ด้วยนะครับอ่า
ไปเจอกับญาติผู้ป่วยนะครับ ซึ่งเขาเล่าว่า ได้นำผู้ป่วยมารักษาที่โรงพยาบาล
พญาไทยสองกำลังนำผู้ป่วยไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพญาไทยศรีรชา
โดยให้รถพยาบาลของโรงพยาบาลมารับ พร้อมกับเดินทางมาที่โรงพยาบาลศรีราชา
ระหว่างทางมีรถเก๋งที่เป็นเบนส์สีดำขับอยู่ข้างหน้ารถฉุกเฉินของโรงพยาบาล
โดยรถ ของโรงพยาบาลก็เปิดไซเรนแต่ปรากฏว่าเบ้นสีดำคันนี้
ไม่ยอมที่จะหลีกทางให้นะฮะขวางไปขวางมาแล้วจังหวะหนึ่งที่จะฉีกออกซ้าย
เปิดกระจกแล้วชูนิ้วกลางนี่สัญลักษณ์แบบ ต่อว่า นะให้กับรถฉุกเฉิน
แล้วก็ขับฉีกซ้ายลงทางด่วนไปอย่างรวดเร็ว อืม ทางด้านเจ้าหน้าที่ขับรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลบอกแบบนี้นะคะ
ว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถฉุกเฉินเปิดไซเรนเพื่อขอทาง
เพื่อจะนำผู้ป่วยจากโรงพยาบาลพญาไทสองกลับมายังโรงพยาบาลพญาไทศรีราชา
ตอนที่วิ่งอยู่บนทางด่วนช่วงแยกศรีนครินนะคะ
ก็มีคนขับรถเบนท์ชูนิ้วกลางใส่

รถที่เหลือเขาก็หลบให้ครับพอดีเห็น รถเบ้นคันหนึ่ง
ที่ในคลิปแหละครับก็เขาไม่ยอมหลบให้
แล้วผมก็ขับมาเรื่อยๆพอดีญาติคนไข้เขาเลย
เขาเลยหยิบโทรศัพท์มามาถ่ายถ่ายไว้ครับ
แล้วก็อยากฝากถึงเพื่อนที่ใช้รถใช้ถนนที่เห็นรถโรงพยาบาล
ก็ขอความร่วมมือหลบให้รถพยาบาลไปก่อนนะครับ
เพราะในรถโรงพยาบาลจะมีคนไข้ฉุกเฉินอยู่ครับ
ถ้ายังไงก็ ถ้าทำได้ก็ก็ดีครับจะได้เป็น บุญกุศลด้วยนะครับ
จะทำไปทำไมนะ ไม่เข้าใจเนอะ
ยุคสมัยนี้ก็กล้องหน้ารถกล้องจากโทรศัพท์มือถือเขาบันทึกไว้ได้หมดนะฮะ เยอะแยะ